คุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ
แน่นอนอาจารย์สุภาพคลี่ขจายมาอยู่กับคุณผู้ชมฮะ
จะพูดถึงเรื่องของการปรับคอรมอ

แปดแกนนำกปปสโดนตัดสินจำคุกนะครับ

ทีนี้ สามในแปด เป็นรัฐมนตรีก็ว่ากันไปตามกฎหมายแล้วฮะ

การจะให้คนขึ้นมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแทนสามคนนี้
จะใช้สูตรไหนอย่างไรบ้าง
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพได้เลยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เชิญค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงนี้ต้องก่อเกาะเรื่องการเมืองเอาไว้หน่อย
เพราะว่ากำลังเป็นช่วงเข้าได้เข้าเข็มเรื่องการปรับคอรมอ.
การปรับคอรมอก็จะมีผลต่อเรื่องการบริหารประเทศ
ในที่สุดก็มีผลในเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
มีผลกระทบต่อพวกเราด้วย
ฉะนั้น ถ้าดูกระแสการปรับครม.มาจนถึงเช้าวันนี้เนี่ย
มีข้อสรุปอะไรที่จะอธิบายง่ายๆให้ท่านได้เข้าใจเป็นประเด็นเป็น
ประเด็น ประเด็นหลักเรื่องที่หนึ่งก็คือ
ปรับเล็กหมายถึงว่า ปรับเอาคนใหม่ใส่เข้าไปแทนคนเก่า
ไม่สลับเก้าอี้ให้มันสับสนวุ่นวาย
เพราะถ้าสลับเก้าอี้สับสนวุ่นวายเดี๋ยวมันก็เกิดจะมีแรงกระเพื่อม
การใช้สูตรปรับเล็กเนี่ย เอาเป็นว่า จะกระเพื่อมน้อยที่สุด
ตำแหน่งไหนว่างหาคนใส่ตำแหน่งนั้น
อันที่สองที่เป็นข่าวตามมา ไม่รื้อโควต้าเดิม
ไม่รื้อโควต้าเดิมแปลว่า พรรคไหน เคยมีรัฐมนตรีอะไร
ก็เอาพักเอาคนของพักนั้นเข้ามาใส่
แล้วพรรคไหนเคยมีจำนวนเก้าอี้สสเก้าอี้รัฐมนตรีเท่าไหร่
ก็เอามาแทนเท่านั้นไม่มีการเพิ่มไม่มีการลด
หลังจากไหลมาจากพรรคอนาคตใหม่ตอนนี้ก็เป็น
หกสิบเอ็ด คน แต่ตอนจัดคอรมอเนี่ยเขามีกันห้าสิบกว่า
ฉะนั้นที่เพิ่มขึ้นมาเกือบสิบคนเนี่ยเขาควรจะเป็นรัฐมนตรี
หนึ่งเก้าอี้ไหมแต่สุดท้าย พอเจอสูตรนี้
ไม่รื้อโควต้าเดิมแปลว่า อยู่อย่างเดิม
ไม่ไม่ปรับไม่ลดไม่เพิ่ม การไม่รื้อโควต้าเดิมแปลว่า
จะไม่ไกล ตำแหน่งรัฐมนตรีไปให้พรรคการเมืองอื่น
ที่เขาหมายมั่นปั้นมือว่าเขาควร จะได้เป็นรัฐมนตรีตามโควต้า
แล้วเขาก็แอบเรียกร้องมาแสดงท่าทีมานานแล้วเช่น
พรรคท้องถิ่นไทยของคุณชัชวาลคงอุดมหรือชัดเตาปูน
เขามีสสอยู่ห้าคน แต่เขามีเครือข่ายที่ผูกเสี่ยวเกี่ยวโยงกันอยู่
เรียกว่าไปไหนไปกันอยู่อีกหลายคนนะ
เขาก็คิดว่าเอ๊ะ ปรับคอรมอเที่ยวนี้เขาควรจะมีสิทธิ์เป็นรัฐมนตรี
สักหนึ่งเก้าอี้สิ ที่เขาคิดอย่างนี้เพราะว่า
มีห้าเสียงเท่ากับเขาก็มีรัฐมนตรีว่าการหนึ่งคน
คือดรอเนกเอ๊ะเขาก็มีห้าเสียง อ้าวแล้วทำไมเขาไม่ได้
หรือ พอเขาไปเปรียบเทียบกับพรรคชาติไทยพัฒนา
มีอยู่สิบสองคนเอ๊ะได้สองเก้าอี้ว่าการหนึ่งช่วยว่าการหนึ่ง
ก็แปลว่า หกคนต่อหนึ่งเก้าอี้ อ้าวแล้วเขามีห้าคน
อย่างน้อยก็น่าจะมีรัฐมนตรีช่วย
นี่เขาเขาเขาก็แอบเคลื่อนไหวของเขา

คุณมิ่งขวัญนั้นยังอยู่ซีกฝ่ายค้านอยู่
แต่หกคนที่ไหลมาอยู่ฝากฝ่ายรัฐบาล
มายกมือสนับสนุนรัฐบาล
เขาก็มีสิทธิ์จะคิดว่าเอ๊ะหกเสียงนี่
เขาควรจะมีเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยสักตัวไหม
อันนี้ก็เป็นประเด็นก็คือว่า
ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรมาก
ถ้าสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะ
เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอก
รัฐบาลนั่นมาเลยจุดเสียงปริ่มน้ำมาแล้ว

ตั้งรัฐบาลใหม่เสียงปริ่มน้ำห่างกันไม่กี่เสียง
แต่ตอนนี้มีสสจากฝ่ายค้านไหลไปอยู่ในฝ่ายรัฐบาล มากพอ
เรียกว่าไม่ปริ่มน้ำแล้ว
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไร
ถ้าจะมีแรงกระเพื่อมตามมา
ประเด็นที่สาม คืออำนาจในการปรับคอรมอ
หัวข่าววันนี้บอกว่ายึดอำนาจปรับคอรมอลั่นเป็นสิทธินายกชี้ขาด
อันนี้ ที่จริงแล้วในทางการเมืองก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะ
นายกคนเก่าเขาก็ขอมีสิทธิ์ชี้ขาด
ในการที่จะปรับคอรมอในการที่จะเลือกตัวคนที่พรรคเสนอชื่อมา
เพื่อส่ง กลับบังคลทูลให้โปรดเกล้าลงมา
ฉะนั้นนายกจะเป็นเคาะคนสุดท้ายอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่ว่ามันจะแปลกหน่อยตรงที่ว่า
คราวนี้นายกกับพลเอกประวิทย์เนี่ย
ท่านจะมีลูกล่อลูกชนรับกันเป็นปีเป็นขลุ่ยมาตั้งแต่ตอนแรก จำได้ไหมครับ พลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ถูกถามว่าการที่จะปรับครม.สองชื่อ แทนคนเก่า
ท่านจะเสนอใครพรรคจะเสนอใครท่านบอกท่านไม่เสนอ เป็นสิทธิ์ขาดของนายก
นายกมีสิทธิ์ขาดท่านไม่เสนอใครทั้งนั้น ไม่เสนอใครทั้งนั้นย้ำแล้วย้ำอีกตั้งสองสามครั้ง
ฝ่ายนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าต้องรอให้พรรคส่งชื่อมาอ้าวเห็นไหมฮะ
นายกบอกต้องรอให้พักส่งชื่อมา
หัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรบอกว่าจะไม่เสนอชื่อใครแล้วแต่นายก
ลั่นเป็นสิทธิของนายก เออ หวยออกมาแบบนี้แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าถ้าไปโยนให้บิ๊กป้อม
มีอำนาจเสนอใคร แล้ว นายกเอาตามนั้น
ก็แปลว่า ทุกถนนทุกสายจะมุ่งหาบิ๊กป้อมในพรรคพลังประชารัฐ
ก็ยุ่งสิครับ ฉะนั้นการเตะลูกออก ไปหานายกรัฐมนตรีแบบนี้
ก็เท่ากับว่าถ้าใครคิดจะคั่วคิดจะหาตำแหน่ง
หรือว่าจะยังไงให้ไปคุยกับนายกเอง
อันนี้ก็เป็นการเป็นการส่งไม้ให้กัน
ก็เหลือเพียงประเด็นสำคัญอีกประเด็นเดียว
คือเรื่องคนนอกหรือคนใน
สมาชิกพลังประชารัฐเขาล่ารายชื่อกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ซึ่งทำให้นายกมีความรู้สึกหงุดหงิดอยู่ไม่น้อย
ล่ารายชื่อกันเกือบร้อยคน
เสนอหัวหน้าพัก ในธรรมนองว่า
ในการปรับคอรมอคราวนี้อยากให้พิจารณา
จากคนที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐ
ไม่ใช่ไปให้สิทธิ์คนนอกมาแทน
อันนี้เขาก็เขาก็ให้เหตุผลว่า
คนนอกโควต้านายก มีตั้งหกคนแล้วนี่ครับที่ผ่านมา
เพียงพอแล้วเก้าอี้มีสามสิบหกตัว
นายกเอาไปหกมีใครมั่งล่ะ
มีคุณดอนปรมัติวินัยรองนายกต่างประเทศ
มีคุณสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีชาวรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจ
มีคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
มีพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทย
มีพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยกลาโหม
ประเด็นนี้น่าลุ้นตรงที่ว่า เก้าอี้รัฐมนตรีศึกษา
เพราะก่อนหน้านี้คนในแวดวงการศึกษาทุกครั้ง
เวลามีการปรับคอลโลมอหาคนไปนั่งในรัฐมนตรีศึกษา
เขาเรียกร้องกันทุกครั้งเลยหาคนที่มีความรู้ความสามารถ
มาบริหารมาแก้ปัญหาเรื่องการศึกษาหน่อย
เพราะว่าการศึกษาของเราถดถอยเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียน
เราเกือบจะไปอยู่ท้ายแถวอยู่แล้ว
ฉะนั้น ถ้าคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีศึกษามีความเหมาะสมทางการเมือง
แต่ไม่มีความเหมาะสมในการบริหารการศึกษา
เขาบอกปัญหาการศึกษาก็จะยิ่งย่ำแย่
ฉะนั้นเขาก็เรียกร้องว่า ต้องการคนที่มีความรู้
ไม่จำเป็นต้องเป็นสส ไม่จำเป็นต้องมาจากภาคการเมือง
แต่ว่าทางฝ่ายการเมืองพลังประชารัฐบอกไม่ได้
ฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องดูว่า มันจะออกมาเป็นยังไง
นายกรัฐมนตรีนั่นก็มีท่าทีเหมือนจะเห็นด้วยว่า
เก้าอี้รัฐมนตรีศึกษาถ้าเป็นคนนอกก็น่าจะเหมาะสมกว่า
หาคนที่มีความรู้ความสามารถมาน่าจะเหมาะสมมากว่าทางการเมือง
แต่สุดท้ายเอาเข้าจริงจะจบลงยังไง

เรื่องนี้มีเดิมพัน เพราะว่าเรื่องของการศึกษานั้นเป็นเรื่องที่
ประชาชนเฝ้ามองมานานแล้วเราพูดเรื่องการปฏิรูปการศึกษามานาน
เราเปลี่ยนรัฐมนตรีมาแล้วไม่รู้ตั้งกี่คน
แต่ก็ยังไปไม่ถึงไหนคราวนี้ก็มีความหวังขึ้นมาอีกแล้ว
คอยดูครับว่าตกลงจะเป็นใครมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ